ยอดจริง ๆ ถ้าไม่ได้ครูแนนไม่รู้ว่าชะตากรรม สิบเก้า ชีวิตจะเป็นยังไง ครูแนนนะเขาได้รับแจ้งมาว่ามี สิบเก้า ชีวิตอยู่ในป่า ครับ สิบเก้า
คุณแนนรีบไปเลยพอเข้าไปนะเห็นอยู่ในร่องน้ำเป็นสิบเก้าชีวิตแบบนี้

นั่นไงพี่เบิร์ตหนึ่งสองสามเนี่ย

ใช่ตัวจิ๊ดเดียวปุ๊กปิ๊กน่ารักมากจริงคุณผู้ชมค่ะ

อายุสักเดือนเดียวเองอะพี่เบิร์ตลูกหมาพวกนี้ค่ะ
ใครเอามาทิ้งเอาไว้ในป่าข้างโรงเรียนโนนปอแดง
อยู่ที่โนนกระสังอยู่ที่อำเภอโนนสังของหนองบัวลำพูเนี่ยนะคะ
สภาพมันตกลงไปในร่องน้ำเปียก

แล้วคุณครูแนนอุ้มอุ้มมันทีละตัวทีละตัวดู

ไปช่วยลูกหมาเอาใส่รังกระดาษมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยทั้งสิบเก้าตัวเนี่ยนะ
เป็นตัวผู้สิบเอ็ดตัวตัวเมียแปดตัว

ครูลูกหมาโดนทิ้งอยู่ในป่าข้างโรงเรียน

ตอนไปดูน่ะมันอยู่ในร่องน้ำข้างทางแบบนี้
แล้วต้นไม้ใบไม้ใบย่ามันก็ปกคลุมอะค่ะ
ทีนี้อุ้มมันขึ้นมาพาไปเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำนะ

คนติดต่อมาเพียบเลยนี่เจอที่หนองบัวลำพูใช่ไหม

สตูนอย่างนี้ ชุมพรอย่างนี้อ๋อ

เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยใคร

มันคลอก เดียวกันไหม สิบ เก้าตัวนะพี่ เบิร์ คือสี
อาจจะมีสีขาวน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มดำแต่ว่าหน้าตาคล้าย
ถ้าดอมดอมดูแล้วน่าจะเป็นครอกเดียวกันหมดไหม

คือในโลกนี้เนี่ยเคยมีหมาเนี่ยคลอดลูกนะครับ
ครอกเดียวกันเนี่ยเยอะที่สุดยี่สิบเอ็ดตัว

เฮ้ยมันมัน เออ ครอกเดียวกันหรือเปล่า

เอาจริงบางที่อย่างสตูนอย่างนี้
จากหนองบัวลำพูไปสตูนคือไกลมาก
คุณแอนบอกว่าไปส่งไม่ไหวจริงมันไกลเกินไป
แต่ก็ฝากไปถึงคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะ
ถ้าเกิดไม่ได้รักพวกเขาแล้วอย่าทำร้ายอย่าเอาไปทิ้งนะ
เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจเลี้ยงเลี้ยงให้ดีนะ
แต่อย่างอันนี้นี่เขามีคนใจบุญพร้อม
จะรับไปไปดูแลแล้ว อืม หมดแล้วเหรอ

โอ้อย่าเลยเลี้ยงตัวเองก่อนดีกว่า